หึงโหดมาอีกแล้วคุณผู้ชมค่ะก็จบด้วยเรื่องเศร้าเลยค่ะ
ฝ่ายหนึ่งเสียชีวิตอีกฝ่ายหนึ่งก็ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ
กรณีนี้เกิดขึ้นที่พระนครศรีอยุธยานะคะในวันเกิดเหตุเนี่ย
ก็คือว่าฝ่ายหญิงเนี่ยมาหาลูกที่บ้านของแม่เนี่ยค่ะ
แล้วก็ตอนเกิดเหตุสามียิงเนี่ยแม่ก็เข้าไปห้ามนะแต่ก็ถูกยิงซ้ำนะคะ
นี่ค่ะเป็นบ้านไม้สองชั้นที่อำเภอพระนครศรีอยุธยา
จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะนางสาวจารุวรรณอินสุธา
ถูกยิงด้วยปืนจุดสามแปดที่ศีรษะเสียชีวิตค่ะนะคะ
นางสาวจารุพันธ์นะคะขออภัยค่ะนี่คือแม่ของผู้เสียชีวิตค่ะ
บอกคนยิงลูกเขยเลยค่ะอดีตลูกเขยคือนายพร้อมพงศรีแก้วนะคะ
แล้วเล่าให้ฟังบอกลูกสาวเนี่ยเพิ่งเลิก กับนายพร้อมพงศ์
ได้ห้าหกเดือนแล้วไปเช่าหออยู่แต่วันเกิดเหตุเนี่ย
เธอมาหาลูกนะคะที่บ้านนี้นะคะตอนช่วงเย็นเย็นเนี่ย
ขณะที่ลูกกำลังนอนอยู่ที่เปรย์ข้างบ้านลูกเขยก็มาเดินมา
แล้วก็มาคุยกับลูกสาวพักหนึ่งก็เอาปืนที่ยิงยิงเตรียมมาเนี่ย
ยิงลูกสาวสองนัดแม่เนี่ยอยู่แม่ก็ตกใจเข้าไปกอดลูกเอาไว้นะคะ
แต่อดีตลูกเขยไม่สนใจยิงซ้ำมาอีกหนึ่งนัดรวมทั้งหมดสามนัด
ยิงซ้ำทั้งที่แม่เขากอดลูกเขาอยู่นะเนอะโอ้โห แต่ว่าแต่น่าจะไม่โดนแม่นะ
คือโดนไปที่โดนไปที่เขาเนี่ยสามนัด ก็เสียชีวิตนะคะนางสาวจารุพันธ์
ต่อมาผู้ก่อเหตุก็ไปมอบตัวนะคุณนัทพงศ์
ไปมอบตัวกับตำรวจสพพระนครศรีอยุธยาสารภาพบอกเป็นคนลงมือก่อเหตุจริง
เพราะว่าตอนก่อนเกิดเหตุมีปากเสียงกันเนื่องจากว่าเขาเข้าไปดูในเฟซบุ๊ก
ของอดีตภรรยาแล้วเห็นเธอคุยกับผู้ชายก็หึงหวงอะค่ะ
อ่าก็คาดว่าน่าจะเอ่อตอนที่มาที่บ้านเนี่ย
ก็คงจะมาถามว่ามีผู้ชายมาติดพันธุ์จริงหรือเปล่า
แล้วพออดีตภรรยาตอบว่าใช่ก็บันดาลโทษะชักปืนยิงค่ะ
สาเหตุจูงใจนี่คือเรายังไงกับภรรยาครับ ทะเลาะกันแล้วผมไปเจอในในเฟซอะไรอย่างเงี้ยครับ เจอยังไงคะพี่ในเฟซอะ เขาคอมเมนต์ แบบ เขาแบบคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยผมไปเห็น อารมณ์อารมณ์ขึ้นเลย

ก็เขาคอมเมนต์ว่าอะไรนะเก็บพุงหน่อยที่รักอย่างนี้
เนี่ยค่ะที่มาของการก่อเหตุนะคะวูบนั้นเลยค่ะ
ตำรวจก็คุมตัวไปชี้จุดที่เอาปืนไปทิ้งนะคะ
แม่น้ำเจ้าพระยาตรงกลางสะพานสวนนก
แล้วก็ไปตัวไปชี้จุดที่บ้านที่เกิดเหตุ

เพราะว่าทางครอบครัวเขาบอกรอให้แม่ของผู้เสียชีวิตที่ไปรับศพกลับมาก่อน
ญาติพี่น้องไปรอกันเต็มเลยค่ะนะคะตำรวจก็ให้ผู้ต้องหาชี้จุดที่ด้านนอก
แล้วก็นำตัวกลับโรงพักเพราะว่ากลัวว่าจะถูกประชาธรรมนะคะ นี่ค่ะ